คุณผู้ชมไปดูเรื่องของไอ้ไข่กันหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ
นะฮะมาดูหน่อยว่าชาวบ้านเขาไปขอไอ้ไข่ที่ไหนกันบ้างแล้วเขาได้อะไรกันไปนะฮะ
บรรยากาศในวัดศรีทรงธรรมนะฮะตำบลหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
ช่วงนี้ก็ไม่ได้คึกคักเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องระวังตัวไม่อยากจะออกไปไหนป้องกัน
เรื่องของการระบาดของโควิดสิบเก้าด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังมีนักเสี่ยงโชคบางส่วนครับ
ยอยไปขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่นะฮะแล้วก็เอาของเส้นไหว้เนี่ยไปถวาย
มีทั้งน้ำแดง หนังสติ๊กแล้วก็ประทัดนะฮะ
นักเสียงโชคคนหนึ่งเข้าไปเขาบอกว่าเขาจุดประทัดพร้อมกับจุดทูปเสี่ยงทาย
แล้วตัวเลขนั้นไปตรงกับลอตเตอรี่ที่ซื้อเอาไว้ในกระเป๋าพอดิบพอดี
นั่นไง เยอะเลยเนี่ย อะไรมันจะ เป๊ะเด๊ะขนาดนั้นทั้งสองอย่างเลย
เขาบอกว่าเอาล่ะโชคนี้ต้องได้แล้วไอ้ไข่เอ้ยเนี่ยห้าสี่เก้ากับอะไรล่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าใช่ไหมนี่ไงแล้วเขาซื้อสี่เก้าสี่เอาไว้
สี่หนึ่งห้าเมื่อกี้งูไงความยาว ความยาวสิบความยาวสี่เมตร ใช่ไหม
หนักสิบห้ากิโลกรัม พยายามไปเชื่อมเนาะ นี่ไงคุณก็พาผสม
ก็เอามาฝากกันอันนี้เป็นความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่สุดแท้
แต่คุณผู้ชมจะพิจารณานะครับ ค่ะ ไปนครสวรรค์ครับ
ชาวบ้านทยอยไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่ภายในวัดบุรีรำ
อำเภอลาดยาวครับแล้วก็ ขอเลขเด็ดด้วยการจุดทูปเสี่ยงทาย
แล้วก็ล้วงไข่ในหายมงคลไอ้ไข่นี่คือลูกปิงปองครับ
คุณผู้ชมครับคือเป็นลูกปิงปองที่เขาเขียนเลขเอาไว้นั่นเอง
ชาวบ้านเนี่ยพอได้เลขเด็ดต่างแล้วนะครับแน่นอนครับ
พอได้ปั๊บก็เดินออกไปหาลอตเตอรี่กันเสี่ยงดวงลุ้นรางวัลกันนะครับ
งวดกลางเดือนนี้โดยเลขเด็ดนะครับก็ได้มาโอ้โห
ทั้งสองหลักสามหลักคุณผู้ชมก็คงจะเห็นกันไปแล้วนะครับ
ก็หอมปากหอมคอนะครับ ก๊อฟอะไรชี้อะไร ไม่มีอะไร